ไปไปมาสอยไปสอยมาแทบลากเลือดครับ

พุ่งลงมาชักแงกเลย

ฮะหน่วยกู้ชีพศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
พยายามที่ปฐมพยาบาลเพียระยอดสาวดี

แต่สภาพที่ไปถึงเนี่ยถึงโรงพยาบาลแล้ว
คนนี้เคาะร้ายมากเจอไฟช็อตเกือบตายฮะ
ร่างกายตั้งแต่หัวตัวแขนขาไม่เกรียมเลย
เพราะอะไรไฟฟ้ามันมามันพุ่งลงดิน
เวลาไฟฟ้าจากข้างบนมันลงดิน
มันเห็นร่างกายเราเป็นสายดิน

เพราะฉะนั้นจากปลายไม้สอยหมาก
มันก็เข้าจากปลายไม้มาที่ตัวคนจากหัวลงขา
ลงขาเพราะฉะนั้นจุดทุกจุดที่มันผ่านไป
หากร่างกายเราเป็นเนื้อหนังมังสาธรรมดา
ไหม้หมดเลยฮะ เป็นหมื่นโวลต์ฮะหมื่น หมื่นโวลต์อะค่ะ
ถึงหมื่นห้าพันโวลต์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่ง

อันนี้คือกระบวนการทำงานแต่ไปมาเหตุการณ์นี้
ตัวพ่อค้าเองไม่เป็นไรแต่คนงานของพ่อค้า
หนึ่งในคนงานสอยหมากอยู่ดีเอ้ามันใกล้
มองอย่างนี้มันใกล้มากเลยฮะสอยใหม่อยู่ดีคือ
ตัวปลายเหล็กปลายไม้เนี่ยมันทะลุต้นหมาก
แล้วไปโดนกับสายไฟฟ้าแรงสูงเหตุการณ์นี้ถือว่าเคราะห์ดีมาก
ที่ไม่ถึงขั้นชีวิตแต่ว่าร่างกายเนี่ย
โดนไฟลวกไฟไหม้เนี่ยค่อนข้างหลายจุดเลยทีเดียวนะฮะ
คนงานที่เป็นเพื่อนกันบอกตกใจมากเพื่อนที่ชื่อว่าพีระเนี่ย
ชักแงกเลยเนี่ยต้องรีบประถมพยาบาล

สายไฟมันก็สูงมากนะแต่ไม้สอยสอยลูกหมาก สอยหมากมัน ก็สูงเหมือน กันมันต้องสูงกว่า
เพราะว่าต้นหมากมันสูงมากอะค่ะใช่ฮะใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็มีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทุกพื้นที่เลย
ดังนั้นใครจะมีการสอยมะพร้าวสอยตาลหรือสอยหมาก
ต้องระมัดระวังอันตรายจากสายไฟฟ้าแรงสูงเอาไว้ด้วยครับ